คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์เรื่องสามีภรรยาเนี่ยทะเลาะกันอีกแล้วบ้านนี้
ทะเลาะกันเสร็จคราวนี้เนี่ยถึงขั้นที่ตัวภรรยาเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตเลย
ตอนระหว่างที่เมียตัวเองอาบน้ำอยู่ทะเลาะถกเถียงกัน
แล้วเอาปืนมาจ่อยิงเมียตอนที่เมียเปิดประตูออกมาเลยทีเดียว
แล้วเหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมคือตอนนี้แม่ของคนตายก็สงสัยว่า
สภาพร่างกายลูกเนี่ยลอยฟกช้ำเต็มตัวไปหมดเลย
น่าจะถูกซ้อมก่อนด้วยนะคะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรร่อนพิบูลค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเหตุยิงกันค่ะ
ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในอำเภอร่อนพิบูรณ์ที่นครศรีธรรมราชที่เกิดเหตุ
ไปเจอศพของนางสาวสุชาดาหรือนางสาวจิ๋วอายุสามสิบสี่ปี
หงายและมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนสั้นขนาดจุดสามแปดนะคะ
เข้าที่บริเวณศีรษะหนึ่งนัดเลือดไหลท่วมหน้าเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังเจอปลอกกระสุนจุดสามแปดตกอยู่สองปลอกด้วย
คนก่อเหตุค่ะก็คือตัวสามีของนางสาวสุชาดานี่แหละ
นายสุนทรหรือนายทนอายุสามสิบเก้าปี
พอเขาก่อเหตุยิงเมียตัวเองแล้วเขาก็หนีไปนะคะครับ
ทีนี้แม่เนี่ยแม่ของนายสุนทรบอกแบบนี้ว่า
ปกติทั้งลูกชายและลูกสะพ้ายเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
มีปากเสียงโต้เถียงกันเป็นประจำอยู่แล้ว
วันเกิดเหตุเนี่ยคือด้วยความที่ที่บ้านเนี่ยทำอาชีพทำสวนดอกไม้
ก็จะมีการทำกระเช้าดอกไม้พวงดอกไม้พวงมาลัยต่างส่งขายนะคะ
วันเกิดเหตุลูกสะพ้ายกลับมาจากไปส่งพวงมาลัย
แล้วเห็นว่ามีปากเสียงกับลูกชายลูกชายก็กำลังกินเหล้าเลย
ต่อว่ากันไปมาต่อว่าเมียว่าเมียกลับบ้านดึกผิดเวลา
ตอนลูกสะพ้ายอาบน้ำอยู่ได้ยินว่าตะโกนทะเลาะกันเสียงดังลั่น

ค่ะแล้วพอลูกสะพ้ายเปิดประตูห้องน้ำออกมา
ลูกชายนี่แหละชักปืนจ่อยิงลูกสะพ้ายได้ยินเสียงลูกสะพ้ายกรีดร้องสุดเสียงอันนี้แม่คนก่อเหตุบอกนะว่าแล้วเธอวิ่งออกไปหน้าบ้านล้มลงเสียชีวิต
ทีนี้ช่วงเช้าคุณผู้ชมคะทางด้านแม่ของนางสาวสุชาดาคนตายแม่ชื่อคุณพิสมัยนะคะแม่ไปติดต่อขอรับศพลูกสาว
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุวรรณรังศรี

ไม่น่าเชื่อว่าทำไมตัวลูกเขยมายิงเมียตัวเองจนตายอย่างนี้
และไม่ต้องการให้มาขอขมาด้วยเพราะแม่ไม่อโหสิกรรมให้
แม่ยังสงสัยด้วยนะคะบอกว่านี่โหดเยี่ยมมาก
เพราะลูกเนี่ยโอ้โหน่วมไปทั้งตัวด้วยค่ะ
แม่พูดไปร้องไห้ไปแล้วแม่บอกว่า

ไม่ได้ไปยิงคือไม่ได้ว่าลูกเนี่ยถูกยิงแล้ววิ่งมาตาย
แต่คนก่อเหตุเนี่ยลูกเขยลากศพลูกสาวออกมา

พี่สาวชื่อคุณสุภาพรพี่บอกแบบนี้
น้องสาวก่อนหน้านี้เนี่ยเคยแต่งงานมาแล้วนะคะ

ก่อนจะมาอยู่กินกับนายสุนทรคนก่อเหตุ
เวลามีปัญหากันน้องจะเล่าให้แม่ฟัง
แต่เวลาอยู่ต่อหน้าแม่ก็เห็นพยายามทำตัวเหมือนเขารักกันดี

คาดว่าน่าจะเป็นปมปัญหาเรื่องหึงหวง
และอยากให้น้องเขยมามอบตัวค่ะ

พบว่าตัวคนก่อเหตุนายสุนทรเนี่ยสามีโหดรายนี้
ได้เห็นบอกว่าในพื้นที่เขาพูดว่าเป็นขาใหญ่เลยนะ

ตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ